นอกจากมีดราม่าแล้วนะคะมาดูผู้เข้าประกวดกันนิดนึงค่ะ
อย่างน้องแพรวนิดเรืองทองเขาบอกว่าประกวดมาตั้งนานแล้ว
แต่ก็ยังไม่เด่งไม่ดังเข้าตานะคะ
แต่ก็เคลียร์ชัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ล่าสุดค่ะมีเรื่องราวดีให้ได้ยิ้มออกกันบ้าง
เป็นการส่งต่อความปังของซุปตารุ่นพี่ชมพู่อรยา
แต่จะเป็นอะไรนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
ก็คงขอบคุณทางผู้ใหญ่ที่เอ็นดูที่แบบส่งมาให้เราได้
เขาก็คงอยากจะให้เราได้สนุกกับการแต่งตัวด้วย

ก็รู้จักกันคือผ่านพี่ที่ดูแลอยู่ค่ะ

เอามาใส่แล้วก็ต้องรู้สึกว่าทำให้ดีที่สุดให้เขาเห็นแล้ว
ไม่เสียของนะที่ส่งมาให้อะไรอย่างนี้
ก็พยายามสวยให้ได้ในแบบของตัวเองค่ะ
ก็ความสวยงามก็เป็นในแบบของส่วนตัวของตัวเองนั่นเองนะคะ
ที่ถูกพาดพิงถึงในแชทหลุดสุดดราม่าเจ็ดสิบเก้าหน้า
เชื่อว่าหลายคนถ้าติดตามอยู่น่าจะอ่านทั้งครบ เจ็ดสิบเก้า หน้านะคะ
ซึ่งถูกมองว่าเป็นคู่แข่งของเบอร์หนึ่งอย่างเชอเอมค่ะ

แล้วขอลุยโฟกัสกับการประกวดเท่านั้นค่ะ
ก็มีเห็นบ้างค่ะ
ก็คิดว่าปัญหามันระหว่างเชอเอมกับกองประกวดนะคะ
บางทีเราควรที่จะเก็บไว้ตรงนั้นค่ะ
เชอเอมตอนที่ประกวดก็เป็นเพื่อนที่น่ารักคนหนึ่งค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเรามีโฟกัสอยู่อย่างเดียวเลย
ก็คือขึ้นบนเวทีก็รู้สึกดีใจค่ะ
ข้มข้นต้องติดตามให้ได้ทุกรอบการประกวดนะ